คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์เขื่อนแตกในลาวอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังมีตัวเลขของผู้ได้รับผลกระทบหลายพันคน
แล้วก็มีตัวเลขจากทางสื่อต่างประเทศ
เขาได้เกาะติดเรื่องนี้แล้วเขาก็นำเสนอมานะคะ
ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างน้อยตอนนี้สิบเก้าคน
แต่ว่ารัฐบาลลาวเขายังไม่สรุปออกมานะคะ
ว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตผู้ได้รับผลกระทบจริงแล้วตัวเลขเท่าไหร่ยังไง
ถ้าเราจะอ้างอิงจากสำนักข่าวต่างประเทศ
บอกว่าตอนนี้ยังมีคนที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่
อย่างน้อยเนี่ย สามพัน คนนะคะ
จนทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าท่วมเจ็ดหมู่บ้านในเมืองสนามชัยแขวงอัตตปือ
โดยบอกว่าตอนนี้นะคะยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยสิบเก้าคน
มีผู้สูญหายเป็นจำนวนมากแล้วก็คาดว่าผู้สูญหายน่าจะเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังมีคนรอรับความช่วยเหลืออยู่ตามหลังคาบ้านนะคะ

อย่างน้อยที่รออยู่บนหลังคาบ้านบนต้นไม้เนี่ย สามพัน กว่าคนนะคะ
แล้วก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไม่คาดฝันในครั้งนี้
รวมแล้วเป็นหมื่นคนนะคะคุณภาคภูมิ
ได้ติดต่อขอส่งความช่วยเหลือไปกับลาวนะคะ
อย่างไทยเองเนี่ยก็บอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไป
สมทบกำลังเจ้าหน้าที่ของลาว
สิงคโปร์เสนอส่งความช่วยเหลือและเสบียงอาหารให้กับผู้ประสบภัย
ฟิลิปปินส์องค์การสหประชาชาติเกาหลีใต้
ก็ได้ออกคำสั่งทีมเยียวยาเหตุฉุกเฉินส่งไปลาวแล้วค่ะ
แล้วก็สั่งการสืบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เขื่อนแตกด้วยนะคะ
เกาหลีใต้เขาสั่งการแบบนี้เพราะว่าบริษัทจากเกาหลีใต้
เข้าร่วมในโครงการสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้ด้วย
เป็นผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
บริษัทไทยที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ในการสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำบอกว่า
โครงการสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้เนี่ย
กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เสร็จไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ
แล้วก็ล่าสุดทางบริษัทได้ส่งเงินช่วยเหลือให้กับรัฐบาลลาว
ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
บริษัทร่วมโครงการในการสร้างเขื่อนนี้นะคะ

ก็ได้มีการฟอร์มทีมรับมือกับเหตุเขื่อนแตก

มีทั้งอุปกรณ์มีทั้งเฮลิคอปเตอร์

ตอนนี้ก็ทยอยส่งไปเพื่อช่วยเหลือทางลาว

เซเปียนเซน้ำน้อยที่เกิดเขื่อนแตกออกมาเนี่ย

คือถ้าภาษาที่ลาวเนี่ยเซนี่แปลว่าแม่น้ำ

เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยตั้งอยู่ในเมืองสนามใส่
ถ้าคนไทยเราจะคุ้นชินกับสนามชัยนะครับ

ก็มีรอยต่อคาบเกี่ยวกับแขวงจำปาศักดิ์ด้วย
เขื่อนแห่งนี้เป็นลักษณะของขั้นบันไดครับ

เพื่อรวบรวมน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มาจากเขื่อนหลัก
ก็คือเขื่อนห้วยหมากจันทร์เขื่อนเซเปียน

ซึ่งก็จะสามารถเก็บน้ำได้มากขึ้น

ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ

เริ่มปล่อยกระแสไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ซื้อได้เนี่ย

เป็นสรรเขื่อนดินย่อยส่วนดีนะครับ
ขนาดสรรเขื่อนกว้างแปดเมตร

ความสูงกว่าสิบหกเมตร
ช่วงที่เขื่อนแตกมีความยาวสองร้อยห้าสิบเมตร
ที่สร้างขึ้นเพื่อเสริมการกั้นน้ำ
รอบอ่างเก็บน้ำเซเปียนน้อย
โดยภายหลังจากเขื่อนดินย่อยนี้แตกนะครับ
ปริมาณน้ำก็ไหลไปสู่ท้ายน้ำ

ซึ่งอยู่ห่างจากเขื่อนเซเปียน
เป็นระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร
ก่อนจะเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
ที่บ้านท่าบกบ้านหินลาดบ้านสมอใต้
ท่าแสงจันทร์ท่าหินใต้ท่าบกท่าม่วง
ในเขตสนามไซแขวงอัตตปือ
นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประธานบอกว่า
มวลน้ำที่ทะลักจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยที่ลาว
จะไม่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดในภาคอีสานของไทยนะครับ
เนื่องจากมวลน้ำทั้งหมดจะไหลไปทาง
สู่รุ่มแม่น้ำโขงแถบประเทศกัมพูชานะครับ
หากดูตามเส้นทางน้ำเนี่ยนะฮะรุ่มแม่น้ำโขง
รุ่มน้ำเซเปียนจะไหลต่อลงไปยังกัมพูชา
ที่สตรึงเกรงแล้วก็ไปสมทบกับรุ่มน้ำโขง
ลงต่อไปยังพนมเปนแล้วออกไปทางเวียดนามนู่น
ไม่ได้มาทางฝั่งอุบลทางแม่น้ำโขงทางฝั่งอีสานของไทย
ด้านนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียนวัฒน์
รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมชลประทานท่านก็บอกแบบนี้
ว่าคือเขื่อนในประเทศไทยมีความหลากหลาย
สร้างขึ้นเพื่อการเกษตรและผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นหลัก
มีการบริหารจัดการมากว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
ยืนยันว่าก่อนที่จะสร้างเขื่อนในไทยทุกจุดนะคะ
มีการสำรวจทางธรณีวิทยาให้เหมาะสมเพื่อความมั่นคงแข็งแรง
ทางด้านจุดที่ตั้งภูมิศาสตร์ของแต่ละภูมิภาค
รวมไปถึงปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี
เขื่อนที่จะสร้างนั้นสามารถรองรับน้ำได้มากน้อยขนาดไหน
ถ้าหากว่าคนไทยกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วในบ้านเรา

กรมชลประธานก็เลยชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สอนลำ
อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา
วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เคยสร้างเขื่อนที่ลาว
ก็พูดถึงกรณีนี้แบบนี้นะคะว่า
ต้องเข้าใจว่าน้ำที่ทะลักออกมาเนี่ย

แต่เขื่อนที่แตกเป็นหนึ่งในเขื่อนเล็กจากทั้งหมดห้าเขื่อน
ซึ่งปริมาณน้ำที่ออกมาคาดว่ามีมวลน้ำไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ตามความจุเขื่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านลูกบาทเมตรค่ะ
ระดับน้ำที่ว่านี้เทียบเท่ากับปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ของไทย
แต่ว่ากรณีเขื่อนในสปลาว
เขามักจะสร้างในพื้นที่ราบสูงตามภูเขา
ซึ่งก็เป็นไปตามสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศ
ดังนั้นระดับน้ำมันสูงกว่าปกติ
พอไหลท่วมมันมาเร็วมันมาแรง
ดูภาพเนี่ยครับมันจะลงมาแบบจากที่สูงอะค่ะ
แต่ถ้าไหลท่วมในประเทศไทยประเทศไทยเป็นพื้นที่ราบ

ลักษณะพอไหลจากที่สูงแบบนี้มันจะแบบยิ่งแรงกว่าเดิม
ส่วนส่วนที่พังเนี่ยน้ำก็จะล้นออก
น้ำก็จะไหลออกเฉพาะความสูงในส่วนของเขื่อนที่พัง
แต่ว่าน้ำส่วนใหญ่ก็อาจจะถูกเก็บอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไหลออกเพราะเขื่อนหลักไม่ได้แตก

นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ส่วนหนึ่งที่ไหลออกก็เห็นได้ข่าวว่า
สักประมาณเกือบพันล้านมั้งครับนะฮะที่จะไหลออกไป
ดังนั้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านที่ไหลออก
ก็เทียบเท่ากับเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
หนึ่งเขื่อนนะฮะหนึ่งป่าศักดิ์ก็ประมาณสักเก้าร้อยล้าน
ก็พันล้านอันนี้คือส่วนที่ไหลออก
แต่ถ้าเกิดว่าเขื่อนหลักแตกอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง

น้ำที่ไหลออกไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า

หรือว่าเป็นบริเวณพื้นที่ที่ลาบ
ถ้าเป็นพื้นที่ลาบเนี่ยมันก็น้ำมันก็จะแผ่แบนออกไป

อันนี้ผมแค่ได้ข่าวมาว่าประมาณสิบห้าเมตร
อันนี้ได้ข่าวนะครับประมาณสิบห้าเมตรก็ประมาณตึก สามสี่ ชั้นนะครับ

รองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์ก็บอกอีกนะคะว่า
กรณีเขื่อนแตกในข้อที่จริงแล้ว
ทางทฤษฎีหรือว่าทางสถิติของเขื่อน
จะพังหรือชำรุดในช่วง ห้า ปีแรก
ของการสร้างเขื่อนเสร็จนะคะ
พอเกิดความเสียหายก็จะต้องมีการซ่อมแซม

พอสร้างเสร็จแล้วยิงขึ้นไปน็อตบางตัวเนี่ยมันอาจจะหลุดกลางอากาศ

อาจารย์เขาก็เปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้
ทีนี้ประเด็นสาเหตุที่เขื่อนแตกที่ลาวในครั้งนี้นะฮะ